บรรดานักเคลื่อนไหวที่ปกป้องสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งประชาชนที่มีความตื่นตัว
เรื่องของการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน

รวมตัวการแสดงพลังเพื่อให้ผู้นำของโลก

อยู่ตอนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
เคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมหลายร้อยคน
ออกมาเดินขบวนตามท้องถนนโดยใช้สีสัน

ก่อนจะเดินทางไปเดินขบวนไปชุมนุมประท้วง

การประชุมที่ปารีสเป็นโอกาสสำคัญ

หาแนวทางปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ

เดินขบวนจากจตุรัสเซเบเรสนะครับไปยังย่านเปอร์ตาเดลซอลในกลางเมืองของ สเปนนะครับ แล้วก็จบลงด้วยคอนเสิร์ตเพลงแจ๊สของผู้ประท้วงรายหนึ่งที่กล่าวว่า
เราทำลายโลกไปอย่างมากในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา

จะทำอย่างไรจะเยียวยาโลกใบนี้

ผู้ประท้วงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน
พร้อมใจกันทำห่วงโซ่มนุษย์

ไปจนถึงตลอดจนถึงหน้าสารยุติธรรม

ผู้ชุมนุมทำกิจกรรมห่วงโซ่มนุษย์ได้
เพราะเป็นการชุมนุมลักษณะการกระจายคน
แต่ห้ามชุมนุมของคนหมู่มาก
ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยครับ